ตามติดชีวิตลูกทุ่งวันอาทิตย์นี้พบกับคอนเสิร์ตที่รวบรวมศิลปินชั้นแนวหน้าของประเทศไทยเอาไว้ในงานเดียว
งานนี้ใครไม่ดูพูดเลยนะครับว่าพลาดมากๆในตามติดชีวิตลูกทุ่งอาทิตย์นี้เวลาบ่ายสามโมงไทยรัฐที
วี